คือมีเหตุการณ์สามีปืนโหด
จ่อยิงภรรยาจนเสียชีวิตคารถ
ในขณะที่ลูกน้อยวัยเก้าขวบอยู่ในรถด้วยนะ

ใช่ฮะตำรวจพยายามตามไล่ล่าผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในสวนยางพาราแล้วก็สวนปาม
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกลาเสที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ทะเบียนบ่อใบไม้ททหาร หกห้าสามเจ็ด ตรัง
ก็พบว่าบริเวณเบาะคนนั่งนะครับเบาะนั่งฝั่งคนขับเนี่ย
พบร่างของนางสาวออนอุมาสุรัติศักดิ์อายุสี่สิบสองปี

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์
เจาะเข้าที่บริเวณคิ้วด้านขวาหนึ่งแผล

ส่วนผู้ก่อเหตุทราบก็คือนายสมชายมิตรสารอายุห้าสิบสี่ปี

แต่ว่ามีลูกด้วยกันคือเด็กวัยเก้าขวบนี่แหละครับ
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณสามทุ่มของวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา
คือตัวผู้ตายพร้อมกับลูกสาวเก้าขวบเนี่ยนะครับ
เดินทางมาหานายสมชายผู้ก่อเหตุ
กระทั่งทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
เรื่องที่ฝ่ายชายหึงหวงฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงก็เลยพาลูกสาวขึ้นไปบนรถเพื่อจะขับกลับบ้าน
แต่ทีนี้ครับนายสมชายไม่ยอมให้กลับ
แล้วก็ตามมาที่รถมีการทะเลาะกันอีกครั้ง
มีการยื้อแย่งปืนกันเพราะว่านายสมชายเอาปืนมาจ่อหัวฝ่ายหญิง
จนกระทั่งนายสมชายยิงปืนยิงใส่หัวของผู้ตาย
หน้าลูกสาววัยเก้าขวบนะครับ
หลังก่อเหตุนั้นนายสมชายได้พาลูกสาวไปฝากไว้กับญาติที่อยู่ระแวกเดียวกัน

ทีนี้แม่ของผู้ก่อเหตุนะครับได้เปิดเผยบอกว่าลูกชายมีภรรยาที่จดทะเบียน สมรสกันอยู่แล้ว ก็ได้
ก็มีหนึ่งคนนะแล้วก็ยังไม่ได้หย่ากันด้วยแต่ได้แยกทางกันอยู่
แล้วก็มีลูกกับภรรยาคนนั้นสองคน

คือสำหรับผู้ตายเนี่ยนะฮะก็ เรียกว่าเป็นอะไรดีล่ะเป็นแฟนนะ เรียกว่า
เป็นแฟนนะฮะเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนกันนะครับ
ผู้ตายก็จะพาลูกสาว เข้ามา เยี่ยมนายสมชาย สัปดาห์ละสองครั้ง
เพราะว่าเป็นลูกที่เกิดมาจากมาด้วยกันคุณระหว่างนายสมชายกับนางสาวออนอุมา
คือแม้ว่าทั้งคู่นะนายสมชายเองก็จะมีภรรยาอยู่แล้ว

นางสาวออนอุมาเนี่ยก็มีสามีอยู่แล้วแล้วก็มีลูกอยู่แล้ว
แต่ทีนี้ นางสาวออนุมากับนายสมชายก็มามีลูกด้วยกันคือลูกเก้าขวบนะครับ
แล้วก็ตัวของนางสาวออนอุมาผู้ตายก็จะพาลูกมาเยี่ยมเยี่ยนเป็นครั้งเป็นคราว
อาทิตย์ละสองครั้งนะครับมาเยี่ยมนายสมชายนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นนายสมชายคือจำคุกไง
จำคุกในคดีเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับ
แล้วก็จำคุกไปสองปีเพิ่งจะออกมา
แล้วก็นางสาวออนอุมาเนี่ยก็เหมือนว่าห่างกันไปเลิกลากันไปนะครับ
แต่ยังเอาลูกมาเยี่ยมพ่ออยู่นะครับ
เรื่องนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกอิสราพงศ์จินานะครับ
ภูมิกับการสพศิเกาเปิดเผยว่านายสมชายผู้ก่อเหตุ
เคยต้องโทษในคดียาเสพติดแล้วก็อย่างที่บอกไปเพิ่งพ้นโทษออกมา
แล้วก็มีอาชีพทำสวนพักอาศัยอยู่ภายในสวนยางพารา
ห่างจากจุดเกิดเหตุจุดยิงประมาณร้อยเมตรแหละครับ
ขณะนี้ชุดสืบสวนภูทรจังหวัดตรังแล้วก็ชุดสืบสวนสพศิเกา
ก็ยังคงปูพรมค้นหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หุบเขามีป่าปกคลุมรกทึบ
ทำให้การตามหาตามค้นตัวยากลำบาก
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ

ส่วนผู้ต้องหานั้นมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย

ให้เจ้าหน้าที่ชุดติดตามระมัดระวังในการติดตามและจับกลุ่มนะครับ